เป็นภัยของผู้หญิงอีกแล้วคุณผู้ชมผู้หญิงพนักงานห้างลูกค้า
เขาก็ไปเข้าห้องน้ำห้างที่พิจิตรไปเจอผู้ชายคนหนึ่งแอบมองเป็นประจำอยู่หลายวัน
เป็นประจำ เป็นประจำเขาก็เลยวางแผนตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็วางแผนให้หนุ่มคนนี้กลับมาสุดท้ายควบคุมตัวเอาไว้ได้ครับ
หนุ่มที่ถูกจับคนนี้นี่ครับนายพานุพงศ์เปลี่ยนกิมอายุ ยี่สิบแปด เท่านั้น
อยู่ที่บ้านไม่มีเลขที่ถนนบึงศรีไฟอำเภอเมืองพิจิตรนะฮะ
มีพฤติกรรมชอบแอบไปดูพนักงานหญิงลูกค้าหญิงเข้าห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังของห้างสรรพสินค้า นะครับ
ตำรวจสายตรวจก็เข้าไปรวบตัวได้ขณะที่กำลังอยู่ในห้างใกล้กับห้องน้ำหญิงที่เกิดเหตุ
สอบสวนก็สารภาพว่าเข้าไปถ้ามองผู้หญิงในห้องน้ำจริง
ก็นำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีกันต่อไปที่สพเมืองพิจิตรนะครับ
ได้รับการร้องเรียนจากพนักงานในห้างบ้างลูกค้าบ้างว่าเนี่ย
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยเป็นชายไทยผิวดำแดงเนี่ยพยายามแอบดูนะ
ดูตอนเขาเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวมาหลายวันแล้วนะ
พนักงานก็โดนลูกค้าก็โดนก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดซุ่มอยู่นะฮะ
ก็ไปเจอชายคนนี้ตรงตามที่มีคนเขาบอกเอาไว้ไปถ้ำมองจริงคุณผู้ชม
ก็เลยให้พนักงานเฝ้าสังเกตการณ์จนสักประมาณเที่ยงเมื่อวาน
ชายคนนี้กลับมาอีกนายพานุพงศ์เนี่ยเข้าไปในห้างแล้วก็เดินป้วนเปี้ยนแถวห้องน้ำหญิงอีกครับคุณผู้ชมนะฮะ
สุดท้ายเขาก็วางแผนให้ตำรวจไปจับกลุ่มเอาไว้ได้นะครับ
หนุ่มคนนี้ก็ถูกจับเรียบร้อยแล้วนะครับ